ของน้องมาวินกันหน่อยหลังจากที่ทางครอบครัวเนี่ย
ปวดใจแล้วก็จมอยู่กับความทุกข์เพราะว่าติดตามหาร่าง
ของน้องมาวินที่พลัดตกจากเจ็ดสกีจมเขื่อน
ศรีนครินเป็นเดือนนะคุณผู้ชมหากันไม่เจอ
สุดท้ายเมื่อวานเจอแล้วนั่นเองนะคะแต่ว่าไปคุณผู้ชมค่ะ
น้องมาวินที่ตกเจ็ตสกีแล้วก็ร่างเนี่ยจมหายลงไปในเขื่อนศรีนครินทร์เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยทุกหน่วย
ทำงานกันเต็มที่รวมไปถึงครอบครัวเองเนี่ย
อย่างที่บอกไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทางแล้วก็ทุกอย่างทั้งทางวิทยาศาสตร์ทางอะไรก็ได้ที่ทำทุกอย่างให้เจอร่างน้อง
สุดท้ายยังไม่เจอแต่ท้ายที่สุดเมื่อวานนี้เหมือนเสียงสวรรค์เลยคุณผู้ชมจะเป็นยังไงไปติดตามค่ะ
เนี่ยค่ะครอบครัวยังไม่หมดหวังสุดท้ายก็ได้เจอร่างนะคะคุณผู้ชมทีมกู้ภัยส่งสัญญาณยืนยัน
แล้วก็เฮกันยกใหญ่เลยว่าเจอร่างน้องมาวินแล้ว
ทำให้คนที่ได้ยินปรบมือแล้วก็ส่งเสียงโหร้องกันด้วยความดีใจ
เพราะว่าตามหาน้องกันมานานจริง
เป็นช่วงจังหวะที่ขนลุกมากเลยนะ ทุกคน

ใช่ค่ะทางครอบครัวบอกว่าถือว่าเป็นข่าวดีที่สุด
หลังจากที่น้องมาวินจากไปเป็นเดือนนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะตอนประมาณเก้าโมงเช้า
ทีมกู้ภัยซึ่งก็ผนึกกำลังกันเข้มข้นเลยค่ะ
ดำน้ำลงพื้นที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์
เพื่อเร่งค้นหาร่างน้องมาวินอีกครั้ง
หลังจากที่พยายามค้นหากันมา ยี่สิบห้า วันแล้วคุณผู้ชม
แต่ก็ยังไม่พบร่างของน้องมาวินซึ่งพลัดตกเจ็ดสกี
เขื่อนศรีนครินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะประมาณเกือบบ่ายสองโมงนะ
เรือโซน่าสแกนเขาได้ตรวจพบวัตถุต้องสงสัย
จมอยู่ใต้น้ำลึกลึกจริงคุณผู้ชม

คือทีมงานนี้นะคะเขาได้ใช้โดรนใต้น้ำสำรวจ
เจอเป็นรูปร่างคล้ายคนเป็นผู้ชายนอนหงายสวมกางเกงขาสั้น
เสื้อยืดคอกลมค่ะอยู่เหนือพื้นดินราวสองเมตร
สภาพร่างสมบูรณ์นะคะยังไม่เน่าไม่เปื่อย
ไม่ใส่รองเท้าค่ะปลายเท้าขวามีรอยฉีกขาด
แขนงอตั้งฉากกับลำตัวมือสองข้างอยู่ในลักษณะที่นอนกำหลวมๆนะคะ
ศีรษะเนี่ยเขาบอกว่าติดตามภาพได้ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่
เพราะว่าเหมือนมีดินโครนปิดหน้าน้องอยู่นะฮะ
ประเด็นมันอยู่ตรงที่เอ๊ะไม่เน่าไม่เปื่อยซะด้วย
ใช่หลายคนก็ให้ความสงสัยในเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
ต่อมาค่ะทางคุณแม่เก๋คุณแม่ของน้องมาวินนะคะ
ยืนยันว่าเท่าที่ดูจากภาพแล้วนะคะ

ดูจากชุดเสื้อผ้าที่สวมใส่เนี่ย
มันคือชุดในวันที่เกิดเหตุที่น้องพลัดตกลงไปค่ะ
ทั้งนี้ค่ะหลังจากพบร่างของน้องมาวินแล้ว
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถนำร่างของน้องขึ้นมาได้นะคะ
เนื่องจากว่าตอนนี้กระแสน้ำมีการเคลื่อนตัวค่ะ
รวมไปถึงน้ำเนี่ยมีความเย็นมากเลยค่ะ
ประมาณยี่สิบห้าองศาเซลเซียส
นักประดาน้ำยังไม่สามารถดำลงลึกไปได้ในระดับนั้นนะคะ
จึงต้องมีการนำมาวางแผนปฏิบัติการกู้ร่างน้องอย่างรัฐกลุ่ม
เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ
โดยจะมีการวางจุดมาร์คแล้วก็ระดมสรรพกำลังเจ้าหน้าที่
งมลงไปตามจุดเพิ่มการกู้ศพของน้องขึ้นมานั่นเองค่ะ
ในเช้าวันนี้เนี่ยช่วงประมาณแปดโมงเนี่ยค่ะ
ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติการกู้ร่างน้องมาวินกันอยู่นะฮะ
ขณะเดียวกันนะคะที่ทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีท่านก็ติดตามข่าวสารการค้นหาร่างน้องมาวินเหมือนกัน
แล้วก็ฝากความเป็นห่วงคณะทีมค้นหา
สั่งการให้ผู้บัญชาการกองทัพเรือส่งทีมนักประดาน้ำของกองทัพเรือ
ทีมแพทย์เวชศาสตร์ใต้น้ำกองทัพเรือ
แล้วก็ห้องชามเบอร์ค่ะไปสนับสนุนภารกิจค้นหาในเช้าวันนี้ด้วยนั่นเองนะคะ
แล้วทีนี้นะคุณผู้ชมหลายคนก็คงจะสงสัยว่าเรื่องของร่างที่ไม่เน่าเปื่อยของน้องมาวิน
มันทำให้ดูเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องลี้ลับอะไรหรือเปล่านะคะ
คุณหมอพรทิพย์นะคะออกมาอธิบายแบบนี้ว่า
หลังการเสียชีวิตเนี่ยมันมีสองลักษณะด้วยกันคือมีออกซิเจนกับไม่มีออกซิเจน
หากศพทั่วไปสัมผัสกับออกซิเจนเนี่ยก็จะเน่าเร็วแต่ถ้าศพอยู่ในน้ำ
เขาบอกว่ามันจะมีออกซิเจนน้อยกว่า สองถึงสี่ เท่า
ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ศพเนี่ยเน่าช้าแล้วก็ไม่เน่าเปื่อยเหมือนกรณีน้องมาวิน
หรือศพที่ถูกฝังอยู่ในดินยิ่งเน่าช้ามากกว่า
ซึ่งอันนี้คุณหมอพรทิพย์พูดในเชิงวิทยาศาสตร์ว่า
มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติเหนือธรรมชาติ
อย่างที่รายงานไปว่าไปเจอร่างของน้องลึกลงไปหกสิบเก้าเมตร
แล้วน้ำข้างล่างหนาวเย็นมากหนาวเย็นมากแล้วก็เหมือนจะมีโครนเนี่ยทับร่างอีกที
ทำให้ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับแต่ก็หวังใจว่าจะสามารถ
นำร่างขึ้นมาให้ครอบครัวเขาได้เร็วที่สุด
แต่มันก็ยากคนจะดำน้ำความลึกระดับนั้นมันยากมากนะ
ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจนี้ได้สำเร็จ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องมาวินด้วยนะคะ